คุณผู้ชมไปที่ประจวบคิริขันค่ะคุณแม่บอกว่าอยากให้ช่วยลูกสาวคุณแม่หน่อย
อายุสิบสองนะคะมีอาการแปลกเกร็งตาเหลือกน้ำลายฟูมปาก
มีอาการคล้ายกับผีเข้าคือรักษายังไงก็ไม่หาย
พาไปหาพระพาไปพรมน้ำมนต์ก็ไม่หาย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

คราวนี้พระให้น้องดื่มน้ำมนต์ก็ยังชักเกร็งดิ้นไปมา

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ของน้องหน่อยก็แล้วกันนะคะ

แม่บอกว่าเนี่ยลองมาดูสิ
ที่อยู่เนี่ยเป็นห้องแถวแบ่งเช่า
แล้วเดิมทีน้องหนิงเนี่ยนอนอยู่ห้องแถวห้องที่หนึ่งแล้วนอนคนเดียว
อาทิตย์ก่อนลูกสาวไปทัศนศึกษากับโรงเรียน
กลับมามีอาการคล้ายไข้หวัดไอไม่มีแรง
ตอนนั้นนึกว่าติดโควิดสิบเก้า
ก็ให้พักอยู่บ้านแต่มันแย่ลง
เย็นมีอาการคล้ายผีเข้าตัวเกร็งตาลอยหายใจติดขัด
วิ่งเข้าวิ่งออกจากบ้านต้องใช้สี่คนช่วยกันจับ

ชอบพูดประโยคว่ากูจะเอามันให้ตายจะเอามันไปอยู่ด้วย

พออาการดีขึ้นน้องหนิงก็บอกว่าเห็นผู้ชายห้าคน
เลือดเต็มตัวเลยไม่มีลูกตา
มายืนชี้หน้าก็เลยพาไปหาพระสามครั้งนะคะ
ครั้งแรกพระท่านบอกว่าน่าจะมี พูดแฝง
ให้เตรียมของไหว้เจ้าที่เพราะอยู่มาสิบปีไม่เคยทำบุญ
หรือจะตั้งศาลก็ได้เจ้าที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
แต่ไม่ได้ตั้งศาลสุดท้ายก็ยังไม่เห็นหายเลยอะนะคะ
กลับไปอีกสองรอบผีในร่างก็เหมือนดิ้นสู้
ต้องใช้คนช่วยกันสี่คนจับอะค่ะเกือบเอาไม่อยู่
แล้วตอนนี้ก็อาการไม่ดีขึ้นเลยอะครับ
เย็นทุกวันอาการจะเหมือนเดิมนะคะจะเป็นช่วงเย็น
หายใจเหนื่อยเกร็งชักเกร็งวิ่งเข้าวิ่งออกจากบ้าน
ก็กลัวว่าน้องจะได้รับอันตรายอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
คือน้องถึงขั้นไปโรงเรียนไม่ได้เลยอะค่ะ อ่า
หนิงบอกว่าจำได้ว่ามีคนแปลกหน้าเนี่ย
มาหานะครับแล้วบอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วย
ซึ่งตัวน้องหนิงไม่อยากไปอยากจะอยู่กับแม่อยากไปโรงเรียน
แต่น้องหนิงพูดถึงเรื่องนี้นี่ขนาดมีพระคล้องคออยู่นะฮะ
พูดได้นิดเดียวนี่มีอาการกระสับกระส่าย
แล้วก็เดินจากทีมข่าวเราไปเลยนะคือสังเกตดูเนี่ยอาการแบบเหนื่อย

แล้วเวลาเราหลับเราเราฝันถึงอะไรบ้างไหมคะลูก ฝันบ่ลูกฝันหยัง ฝันเห็นมีคนจะไปเอาไปอยู่ด้วย เพิ่นบอกว่าจังได

มันบอกว่า

อืม ถามเขาบ่เอาไปเฮ็ดหยัง
คุ้นคุ้นหน้าบ่เคยเห็นบ่คนที่มาชวนไปอยู่นำ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดเขาถ้ำนะครับ
ที่แม่บอกว่าพาลูกสาวไปให้พระช่วยทำพิธีไล่ผีให้นะฮะ
เจ้าวาดวัดท่านทำพิธีให้แต่ว่าวันนี้ท่านติดกิจนิมนต์นะฮะ

แต่พระลูกวัดให้ข้อมูลบอกว่า
พิธีที่ทำกันเนี่ยไม่ใช่พิธีไล่ผีนะฮะ
เพื่อให้ญาติโยมที่มาเนี่ยให้เด็กหญิงหรือว่าแม่ที่มาเนี่ยเขาสบายใจ

เด็กมีอาการกระสับกระส่ายเหมือนจะวิ่งไปให้รถชนตลอดเวลา
ต้องใช้ผู้ใหญ่สามสี่คนช่วยกันจับ
ก็สวดมนต์แผ่เมตตาอยู่พักใหญ่ยังไม่หาย
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยบอกเอาอย่างนั้นฝากตัวเป็นลูกเป็นลูกหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็แล้วกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้คุ้มครองนี่ฮะแล้วเด็กก็อาการดีขึ้น
ก็เป็นการทำพิธีตามลักษณะเหมือนกับกุศโลบายทั่วไป
หลังจากที่ทีมข่าวของเรากลับมาจากบ้านน้องหนิงเดินทางออกมาเนี่ยนะฮะ
นี่ล่าสุดนะฮะช่วง ห้าหกโมงเย็นเนี่ย คุณแม่ก็ส่งคลิปมาให้
บอกหนิงเป็นอีกแล้วเหมือนเดิมอีกแล้ว เกร็งเหม่อลอย บอกอยากกินลาบเลือด
ที่ทำบุญมาให้เนี่ยมันไม่พอ แม่บอกนี่เป็นติดต่อกันสองครั้งนะฮะ
วันนี้นะฮะน้องหนิงบอกเป็นผู้ชายห้าคนกลุ่มเดิมนั่นแหละมาบอกอีกแล้วว่าจะเอาไปอยู่ด้วย

เราถามไปยังหมอปลานะฮะมือปราบสัมภเวสี
หมอปลาทราบเรื่องแล้ว